มีเรื่องราวในไทยรัฐออนไลน์
เป็นอีกหนึ่งสื่อนะที่พวกเราชอบไปอ่าน
เพราะว่ามีทั้งข่าวสารมีทั้งเรื่องราวที่น่าทึ่ง
อย่างเรื่องราวของครูบาบุญชุ่ม

ใช่ที่เรารู้จักตั้งแต่ภารกิจถ้ำหลวง
ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ที่มีคนนับถือมากมายเลยคุณผู้ชม
ทางไทยรัฐออนไลน์ก็มีการนำเสนอเรื่องราวของครูบาบุญชุ่ม

คือเป็นทั้งเรื่องราวประวัติโดยละเอียด
แล้วก็ภาพสุดพิเศษที่หาชมได้ยาก
หาชมจากที่ไหนไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม
มีรายงานอยู่ในคอลัมป์พิเศษเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์
ขออนุญาตอ่านเรื่องราวจากบทความให้คุณผู้ชมได้ฟัง

ก่อนที่เด็กชายบุญชุ่มทาแกงก็คือว่า
คือนามเดิมของพระครูบาบุญชุ่มเนี่ยนะคะ
จะมาเป็นพระครูบาบุญชุมในทุกวันนี้เนี่ย

เกิดมาโดยคุณแม่แสงล่าทาแกงผู้เป็นแม่
คุณแม่ฝันว่าตัวเองได้ขึ้นไปภูเขา

สีเหลืองทองอร่ามที่มีความงดงามมาก

คุณแม่ก็ได้ให้กำเนิดเด็กชายบุญชุ่ม

คุณพ่อคุณแม่ของท่านก็มีเหตุที่ต้องแยกทางกัน
ไม่นานคุณพ่อของเด็กชายบุญชุ่มก็เสียชีวิต
ชีวิตในวัยเด็กของเด็กชายบุญชุ่มนั้น
เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะคุณผู้ชม

แต่ด้วยอุปนิสัยที่สนใจธรรมะ
แล้วก็ชอบนั่งสมาธิตั้งแต่เด็ก
คนที่กระทำไม่ดีต่อตัวเองเลย
แม้บางครั้งจะถูกแกล้งจนถึงเกือบชีวิตก็มีคุณผู้ชม
แต่ความมัวหมองเหล่านี้ก็ศูนย์สลายหายไปนะคะ

มีโอกาสบวชเรียนตอนอายุสิบเอ็ดปี
และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตไปตลอดกาลเลยค่ะ

ก็ถูกบันทึกเอาไว้ที่น่าสนใจมากมายหลายอย่างเลยนะคะ
มีหลายเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นปฏิหาร
แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเลื่อมใสสัทธา

ฝันว่ามีหลวงปู่ชราภาพท่านหนึ่งเดินมาหา
ภายภาคหน้าจะได้เป็นครูบาอาจารย์
เป็นที่พึ่งของมนุษย์โลกทั้งหลาย
จากนั้นพระท่านนี้ก็เดินหายไปจนรับสายตานะคะ
แม้จะได้รับการยกย่องแค่ไหน
แต่สามเณรบุญชุ่มตอนนั้นบวชเป็นสามเณรแล้ว

ท่านควรหมั่นไหว้พระทำบุญให้ทาน

และภาวนาพุทธพุทธเพื่อสักวันท่านจะได้พ้นทุกข์
คือท่านก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งกาดอะไร
ท่านก็ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนนี้นะคะ
จนสามเณรบุญชุ่มเนี่ยตั้งใจฝึกปฏิบัติ

แล้วท่านเองก็มีพระอาจารย์คอยดูแลด้วย
ท่านก็คือครูบาคำแดงรัตนสุวรรณโน

เรียกติดปากว่าตุ๊พี่คำแดง
ตู้พี่คำแดงท่านมรณภาพไปวันที่หกธันวาคมปีห้าเจ็ดที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตุ๊พี่คำแดงก็เป็นผู้ที่คอยพร่ำสอน
ถึงวิธีการสวดมนต์การเจริญกรรมฐานให้แก่สามเณรบุญชุ่มตลอดมาค่ะ
พระครูบาบุญชุมเนี่ยเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรเก่งขึ้น
แล้วก็นับถือเคารพตุ๊พี่คำแดงเนี่ยเหมือนเป็นพ่อเหมือนเป็นพี่ชายเลยนะคะ
นี่เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งคุณผู้ชมในรายงานพิเศษของไทยรัฐออนไลน์
นอกจากนี้นะก็ยังพูดถึงวัดปฏิบัติวัดปฏิบัติการออกจาริกแสวงบุญในดินแดน
แห่งพระพุทธศาสนาหลายประเทศเล่าเรื่องราวสะท้อนความเป็นมาของพระครูบาบุญชุ่ม
ปัจจุบันนี้คุณผู้ชมคะเป็นช่วงเข้าพรรษา
พระครูบาบุญชุมก็เดินทางเข้าไปในถ้ำเมืองแก๊สรัชฉานประเทศพม่า
เพื่อไปปฏิบัติกรรมฐานปิดวาจาไม่พบเจอผู้คนเป็นเวลาสามเดือนนี่แหละ
แล้วท่านก็จะทำแบบนี้ทุกปีไม่เคยขาด
ศิษย์ลูกหาก็จะทราบกันดีแล้วก็จะเดินทางไปส่งท่าน
เพื่อที่จะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อืม และคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวในเว็บไซต์นอกจากประวัติแล้วนี่นะยังมีเรื่องราวของเครื่องรางของขลังเรื่องเหรียญเรื่องวัตถุมงคลต่างๆของครูบาบุญชุ่มด้วย เชื่อว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยก็เริ่มใส่ศรัทธา ท่านมากขึ้น ครับ อืม
จากเดิมอาจจะรู้จักอยู่ดีอยู่แล้ว
แต่ว่าพอได้ฟังเรื่องราวที่ท่านได้ไปที่ถ้ำหลวง
แล้วก็พูดถึงทั้งสิบสามชีวิตแล้วเชื่อว่าหลายคนก็มีความศรัทธามากยิ่งขึ้น
ก็ไปสักการะบูชานับถือกันได้แต่
สำคัญที่สุดเลยคือเราคิดดีทำดีนึกถึงสิ่งดี

นึกถึงในใจเนี่ยท่านก็รับรู้ได้แล้ว

เอาล่ะที่ร้านนาเนี่ยเขามีเรื่องราวความเชื่อ